ค่ะคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเสียหลักล้ม
สลบไปเลยสลบเสร็จปั๊บเขาก็ส่งโรงพยาบาล
พอเริ่มรู้สึกตัวก็ถาม
มอเตอร์ไซค์คุณไม่มีใครเก็บไว้ให้เลย

โมยครับคุณผู้ชมฮะ
ไม่รู้มันจะไปเข้าซอกเข้าซอยหรือเปล่า ครับ ขอตำรวจดูถนนใหญ่อย่าชะล่าใจนะวันสองวันหนูก็จะเขียนป้ายผิด แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ

ความกลัว

อืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคนที่อยู่ในคลิปนี่แหละ
เป็นคนเอามอเตอร์ไซค์ไป เจ้าของก็บอกบอกว่า อืม
รีบเอามาคืนนะไม่งั้นจะดำเนินคดีนะ
คุณระวีครับผู้ชายชาวอาขานที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกเนี่ย
อายุยี่สิบสองปีนะฮะเล่าบอกไอ้คืนวันที่สิบสองพฤษภาคมเนี่ยตีสองตีเสร็จหมายถึง
ปาร์ตี้อะตี้เสร็จกับเพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับอะดิ คุณ
คือฝนมันตกหนักรถก็เสียหลักนะครับ
ล้มอยู่แถวหน้าร้านขายอะไหล่แห่งหนึ่งนะครับ
ถนนประสบสุขกลางเมืองเชียงรายเลยนะฮะ
ตัวเขาสลบเหมือดไม่รู้เรื่องกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตามระเบียบก่อนเลย
พอเช้ารู้สึกตัวขึ้นมาพยาบาลพยาบาลไม่ได้ถามเลยนะ
ฮะรถผมอยู่ไหนพยาบาลก็ไปถามตำรวจให้นะครับ
ติดต่อไปที่สพเมืองเชียงราย กลายเป็นว่า
ตำรวจเนี่ยอ๋อขออภัยครับ
คราวนี้ก็ต้องย้อนกลับไปนะฮะกลับไปยังที่เกิดเหตุ
หลังจากเกิดเหตุรถของคุณก็ถูกจอดไว้ข้างแท้งน้ำ
คิดว่าเดี๋ยวเจ้าของคงจะเอามาคืน

ไปเจอคุณลุงท่านหนึ่งเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไปแล้ว
สักครู่นี้ใครคนหนึ่งได้เข้ามาขับรถไป
ใช่นะครับเข็นจักรยานมา
จักรยานมาก็เอาไปพิงไว้
ด้อมมองมองมองด้อม

เขาก็เลยอยากจะให้ตำรวจติดตามหน่อย

ก็หาทั้งวันเลยไม่เจอ
พนักงานก็เห็นอยู่ว่าวันที่สิบสอง
รถของผมนี่แหละจอดอยู่ทั้งวันเลยวันที่สิบสอง
แล้วก็พอเช้ามาวันที่สิบสาม
ก็ไม่มีหายเลยประมาณนี้ครับ
ก็เลยขอไปดูกล้องวงจร

ก็อยากจะขอช่วยเหลือ
ติดตามช่วยหารถให้ผมด้วยนะครับ

รีบเอามาคืนเลยค่ะนะคะ